มาดูอีกหนึ่งเรื่องราวหนึ่งคดีนะคะหลังจากที่มีการแจ้งข้อหาร่างทรงปู่ฤษีที่ศรีสะเกษเนี่ย
กระทำชำราวเด็กอายุสิบเจ็ดปี
ตอนนี้ล่าสุดนะคะทางญาติของร่างทรงปู่ฤษีก็พาไปมอบตัวที่สพศรีสะเกดเรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าเจ้าตัวก็ปฏิเสธนะว่าไม่ได้ทำ ญาติก็ช่วยกันอุ้มตัวนายสุรสิทธิ์พลศักดิ์อายุสี่สิบปี
ซึ่งเป็นร่างทรงปู่ฤษีไปที่สถานีตำรวจภูทรเมืองศรีสะเกดนะคะ
เนี่ยค่ะคนที่นั่งอยู่ข้างหลังเนี่ยนะคะที่ขึ้นขี่หลังนี่นะคะ

เวลาไปไหนมาไหนก็ต้องมีคนอุ้มไปแบบนี้แหละค่ะ
แล้วก็มีพ่อแม่หรือว่าญาติคอยช่วยเหลือตลอดเลย
ซึ่งวันนี้ก็มีนายปัญญาวงเจริญ

พามาเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ

นายสุรสิทธิ์ไม่สามารถไปไหนมาไหนคนเดียวได้

ไปก่อเหตุกระทำชำราวผู้เสียหาย
ส่วนตัวนายปัญญาก็บอกว่า
ไม่เชื่อว่านายสุรสิทธิ์จะก่อเหตุจริงค่ะ
พนักงานสอบสวนก็มีการสอบสวน

โดยเฉพาะนายทวีเทียนทอง
ซึ่งเป็นคนที่พาผู้เสียหาย

คือที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งเป็นที่ที่ทำพิธีค่ะ

ขณะที่นายทวีคนที่พาผู้เสียหายแล้วก็นายสุรสิทธิ์ไปทำพิธีที่รีสอร์ทบอกว่า
สาเหตุที่ไปตรงนั้นเนี่ยเพราะว่าปู่ฤษีเนี่ย
ต้องการที่ที่มันมิดชิดหน่อยรับตาคนหน่อย

แต่ก็ใช้เวลาไม่นานสักประมาณสี่ห้าทุ่มก็เสร็จ
คือไปเปิดรีสอร์ทสองห้อง
ลูกสาวนายทวีห้องนึงแล้วก็ผู้เสียหายอีกห้องหนึ่ง

แต่ผู้เสียหายเขาบอกว่าต้องใช้เวลาทั้งคืนจนถึงเช้า
อ้างว่าต้องทำแทนพี่สาวของผู้เสียหายที่ไม่ได้มาด้วย

ขณะทำพิธีต้องถอดเสื้อผ้าออกหมดเลยนะ
ใส่ผ้าถุงแทนเพื่อให้ปู่ฤษีเนี่ย
เขาเขียนลงคาถาที่แผ่นหลังแล้วก็ที่ขา
ส่วนตัวของนายทวีเองไม่ได้เข้าไปร่วมพิธีด้วย
แล้วก็ไม่เชื่อว่าปู่ฤษีจะข่มขืนได้
เพราะร่างกายตามที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละ

จึงอนุญาตให้ลูกสาวเข้าทำพิธีได้เพราะว่า
เนี่ยตัวคนนี้เขาก็เดินไม่ได้แล้ว
กำลังก็อาจจะไม่ได้เยอะอะไรเท่ากับคนปกติทั่วไป

เนี่ยผู้สื่อข่าวของเราคุณยุธยาก็
พยายามถามคุยกันเป็นภาษาอีสานเนอะ

แต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะคะพนักงานสอบสวนก็แจ้ง

ใช้กลอุบายหลอกลวงพรากเด็กและข่มขืนเด็กอายุ
ต่ำกว่าอายุกว่า สิบห้า ปี แต่ไม่เกิน สิบแปด ปีนะคะ
ซึ่งพ่อแม่ของนายสุรสิทธิ์ก็รับทราบ
แต่ก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาค่ะ
โดยก่อนสอบปากคำนั้นผู้สื่อข่าวก็สอบถามนายสุรสิทธิ์นะคะ

แต่ก็พยายามสื่อสารออกมา

ความคืบหน้าอื่นอย่างไรเดี๋ยวเราก็รายงานให้ทราบกันต่อไป
ว่าไปตามกระบวนการของทางตำรวจนะครับ